คุณผู้ชมฮะมาแสดงความยินดีกับคุณลุงท่านนี้
เขาดวงดีถูกรางวัลที่หนึ่งจากการฝัน
ฝัน ฝันว่าอะไรฝันว่าได้ จับนมสาว แปลกนี่
ตื่นเช้ามาตีความเป็นการตีเลขแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่
ใครตีให้ตีเองนักเลงพอ
เพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยว่าโอ้โหถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ฝันว่าเห็นผู้หญิงมานอนนอนให้ดู
นอนแก้ผ้า นอนแก้ผ้าให้ดูแล้วผมก็ไป กำนมเขานะครับสองมือ
จับนมสองข้าง จับนมสองข้างผมก็ตีเป็น
ตอนเช้ามีคนมาขายลอตเตอรี่เข้ามาบ้านพอดีครับ
ผมก็เลยซื้อไว้สี่หนึ่งห้าหนึ่ง อย่างนี้แหละครับ โอเคเดี๋ยวคอยแต่เบิ่งเก่า
ถ้าดีใจต้องต้องหอมแก้มนะ ต้องหอมแก้มนะ หอมแก้มนะ ดีใจต้องหอมแก้ม ให้หอมคืนเหรอให้หอมให้หอมคืนเหรอ อันนี้มันงาน

ไม่ใช่ยิ่งยินดีกว่าแต่งงาน
คุณถูกรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะ สองล้านนะจ๊ะ
ก็คุณลุงท่านนี้เขาถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะเขาฝันเห็นผู้หญิงแก้ผ้า
แล้วแถมในฝันนั้นเขายังยื่นมือไปจับที่หน้าอกของผู้หญิงด้วย
ตื่นเช้ามาอย่างแรกเลยนะคุณลุงท่านเนี้ยที่เป็นคนดวงดีที่ชื่อว่าคุณลุงเพ็งดีเนี่ย
ไม่กล้าบอกเมีย กลัวฮะถ้าเกิดว่าเล่าฝันนี้ให้เมียโดนเลยนะโดนตบโดนด่าเลยนะ
แล้วไม่มีโอกาสหรอกที่จะได้ไปซื้อลอตเตอรี่
แกเลยอุบความฝันนี้เอาไว้แล้วก็ตีความด้วยตัวแกเอง
ตีเองนักเลงพออ้าวงั้นฝันนี้ตีความอย่างไรฝันว่าได้จับนมผู้หญิง
ไอ้มือที่ใช้จับมีอะไร มีมือ
มีห้านิ้วสิมีห้านิ้วตีความเป็นห้า ก็เลยห้าแล้วหนึ่งอะ
ไอ้หนึ่งนี้มายังไงเพราะถ้าหน้าอกของผู้หญิงมันต้องมาเป็นคู่
หรือเขาจับมือเดียว ก็เลยก็เลยมือเดียวมีห้านิ้ว แล้วก็จับทีละหนึ่ง ถูกต้องจับทีละมือ อะ
ก็เลยตีเป็นห้าหนึ่ง แล้วถ้าเกิดว่าจับพร้อมกันสองมือก็จะเป็น ห้าสอง
โอ้ไปเรื่อยแล้วแต่เรื่องของเรื่องห้าหนึ่งแกตีความเอาไว้แล้ว
และอีกชุดหนึ่งก็คือสี่หนึ่งแกบอกว่าต้องซื้อเหมือนกัน
แล้วแกไปเจอกับแม่ค้ามาขายลอตเตอรี่พอดีในช่วงเช้า
แกก็เลยขอกว้านซื้อไอ้เลขท้ายห้าหนึ่งกับสี่หนึ่งเอาไว้
กลายเป็นว่าเมื่อมีการประกาศผลรางวัลสลากินแบ่งออกมา

สามเก้าห้าหนึ่งรางวัลที่หนึ่งเนี่ยตอนแรกคุณลุงเพ็งดียังไม่รู้นะครับ
เพราะแกคิดว่าว้ายตายแล้วรางวัลที่หนึ่งงวดนี้ถูกแค่สองตัวท้าย
ก็คือแค่ถูกแค่นั้นแล้วเผลอก็ไม่ได้รางวัลถ้าไม่ได้ไปตรวจ
คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันห้าหนึ่งเป็นเลขท้ายสองตัวเนี่ยเขาจะได้เงิน
แต่ถ้าห้าหนึ่งเนี่ยมันเป็นรางวัลที่หนึ่งแค่ถูกแค่สองตัวมันไม่ได้ตังค์
ใช่ไงก็สรุปว่าตอนแรกคิดว่าไม่ได้
แต่พอไปตรวจจริงจังแล้วเอาเฮ้ยถูกรางวัลที่หนึ่งนี่นะ

บอกลูกหลานจองตัวให้หน่อย จะบินมากรุงเทพไปที่นนทบุรี เอาไปทำอะไรอะ
ไปขึ้นรางวัลเองเลย โอ้ไปที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ถูกสองใบสิบสองล้านนั้นน่ะ โอ้โหแล้วเขาเอาเงินไปไหนบ้าง
เขาบอกว่าจะเอาไปสร้างสาธารณประโยชน์ก็คือไปสร้างศาลาพักศพในวัด
ให้กับหมู่บ้านนั่นแหละเพื่อใช้ประโยชน์ร่วมกัน
และจะจ้างหมอลำชื่อดังอย่างระเบียบวาธศิลป์มาด้วย
งานนี้งานใหญ่นะงั้นเขาอยู่กันที่ไหนล่ะ
ไปดูกันหน่อยเขาบอกว่าเขาอยู่กันในหมู่สิบเจ็ด
บ้านเหล่าพัฒนาตำบลนาผู้อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
งานนี้บอกเลยว่าที่นี่เห็นไหมคนเสื้อลาย
คนนี้เป็นเพื่อนของคุณลุงเขานะ
นี่คืออีกคนนึงที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเมื่อ
แปลว่าในตำบลแห่งนี้มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว

คือรวมแล้วเนี่ยมีหกรายแต่ที่เห็นอยู่ในภาพ

คนแต่ที่นี่ถูกไปแล้วหกคน